กรณีที่อดีตนักมวยก่อเหตุ
ฆ่าพ่อตัวเองที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็หลบหนี

ตำรวจก็ไปจับกลุ่มนี่แหละค่ะช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานะคะ
สามารถควบคุมตัวนายอาทิตย์เท้าแสง
อายุ สามสิบเจ็ด ปีอดีตนักมวย
ฉายาขุนศึก พี เอ็น ยิมได้แล้วนะคะ
หลังจากก่อเหตุฆ่านายภัยศาลเท้าแสงอายุหกสิบหกปีซึ่งเป็นพ่อแท้นี่แหละ
เสร็จแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในบ้านหลายวันที่จังหวัดขอนแก่น
ส่วนตัวเองก็หลบหนีมาอยู่กับพี่สาวที่อพาร์ทเมนต์
ในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบหกเขตวังทองหลังกรุงเทพมหานคร
ตำรวจสอบสวนนายอาทิตย์ก็ให้การวกวนนะคะ
ตอนแรกปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ลงมือฆ่าพ่อ
วันที่เกิดเหตุตัวเขาได้ออกจากบ้านไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้ว
แล้วก็กลับบ้านมาในเช้าวันรุ่งขึ้น

แล้วก็ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังด้วยไงบอกว่าไปตามช่างเนี่ย

ให้มาดูหน่อยว่าเอ๊ะทำไมรถมันสตาร์ทไม่ติด
แต่ทีนี้พอเพื่อนบ้านมาเขาก็เหมือนกับจะหาไฟฉายไง
พอไม่มีไฟฉายเพื่อนบ้านก็เลยเดินหา
พอไปรอบบ้านก็เอ๊ะทำไมกลิ่นเหม็น
หาไม่เจอจนมาได้กลิ่นเหม็นในห้องครัว
เปิดมาดูอ้าวเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่ครับ

ก็รีบขับรถออกจากบ้านไปหาเพื่อนนะคะ

แล้วก็มาอยู่กับพี่สาวในกรุงเทพมหานคร

เพราะคิดว่ามีคนมาช่วยงานเยอะแล้ว
และว่าพ่อน่าจะถูกฆ่า
เพราะว่าทะเลาะกับคนหมู่บ้านในหมู่บ้านมากกว่า

บอกว่าวันเกิดเหตุถูกพ่อด่าว่าไม่ไปทำงาน

ก็เลยลงมือก่อเหตุใช้มีดฟันพ่อจนเสียชีวิตนะคะ
คือนายอาทิตย์เนี่ยมีอาการทางจิต
คุณผู้ชมต้องกินยาตลอดเวลา
แต่ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้กินยา
ประวัติเนี่ยเคยเป็นนักมวยไทยที่เวทีมวยลุมพินีได้ค่าตัว ห้าหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ
แต่ก็กลับไปอยู่บ้านกับพ่อที่ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
เมื่อช่วงสงกรานที่ผ่านมาชอบขอเงินพ่อไปกินเหล้า
พอไม่ได้เงินก็ทำร้ายร่างกายพ่อตลอดค่ะ
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมามีคนไปพบศพนายภัยศาลนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องครัว
สภาพก็มีเสือคลุมร่างเอาไว้ใบหน้าศีรษะลำคอถูกฟันด้วยมีดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่ามาแล้วด้วยนะคะ
ตำรวจได้ประสานให้ตำรวจภูธรภาคสี่รับตัวนายอาทิตย์กลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ ครับ